วันนี้เธอนั้นปราบปลื้มเป็นพิเศษครับ
แล้วเธอนั้นเผยว่าจะมุ่งมั่นเต็มที่
รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบเครื่องราชอิสริยพรชั้นดิเรกคุณาภรณ์
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
พระราชทานให้น้องเมรัชนกอินทนนท์นักแบตมินตันหญิงมือสองของโลกในปัจจุบันนะครับ
หลังจากได้สร้างคุณประโยชน์แก่สังคมและสร้างชื่อเสียงแก่ประเทศชาติด้านกีฬา
ด้วยการคว้าแชมป์ซุปเปอร์ซีรีส์สามรายการติดต่อกันใน สาม สัปดาห์
พร้อมกับได้ขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกในประเภทหญิงเดี่ยวในช่วงเวลานั้นด้วยนะครับ
น้องเมย์นั้นกล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติและเป็นอีกหนึ่งแรงกำลังใจในการฝึกซ้อม
เพื่อเตรียมแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศบราซิลในกลางปีนี้
ห้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ส่วนในกีฬาโอลิมปิกนั้นเธอหวังว่าจะมีโอกาสคว้าเหรียญรางวัลมาฝากคนไทยให้ได้ครับ